ถามชีวิตคุณเองว่าสิบแปดเดือนที่ผ่านมาคุณเป็นยังไง
อันนั้นแล้วเขาบอกว่าเป็นราศีที่คนติดโควิดเยอะที่สุดด้วยนะ อุ้ย

แต่หลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับว่า
ราศีเนี่ยจะไปอยู่กับอีกสามราศี

ค่ะ ราศีพิจิกหมอลักษณ์เขาบอกอย่างนี้
เขาบอกราศีพิจิกเนี่ยเมื่อราหูย้ายเนี่ย

ถ้าคิดจะมีบ้านมีรถใหม่ให้ซื้อเลย
ทองเนี่ยมาพร้อมกับความจู้จี้ความเยอะสิ่งเรื่องเยอะเรื่องมากมีช่องทางของผลประโยชน์รายได้เข้ามา

ในหนึ่งปีครึ่งเนี่ยหมดหมดเงินมีแต่เรื่องเสีย
แต่หลังจากวันที่สามสิบมีนาคมคือราศีมังกรเนี่ย
คือบอกไอ้หนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหมดเงินมีแต่เรื่องเสียเงิน
แต่หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะซื้องานขายของมีโอกาสดี
มีเกณฑ์ดีมั่นคงเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินเงินทอง
มีโอกาสชีวิตเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนลูกน้องเปลี่ยนอุ้ย
เปลี่ยนเรียกน้อยเปลี่ยนทีมเปลี่ยนแบบยกเครื่อง
เดือนพฤษภาคมการเงินจะมีมากขึ้นโอกาสได้เงินมาก
ขนาดที่แบบว่ามีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถอยากจะทำอะไรก็จะมีโอกาส
ตาอ้าปากเลยทีเดียวอีกหนึ่งราศีฮะที่กำลังจะพูดถึงคือ
ราศีมีน ราศีมีนที่ผ่านมาเนี่ยดาวราหูอยู่มาปีครึ่งแล้ว
มาปีครึ่งจึงมีเรื่องมากมายของราศีมีนนะครับ
อย่างแบบครึ่งครึ่งกลางกลางแต่หลังจากแปดเมษายนอันนี้คือเอ่อ
ราศีมีนนะหลังจากแปดเมษายนกำลังบารมีจะกลับมามากมาย
ใครที่รวยสบายอยู่แล้วต้องระวังแต่ใครคนที่รวยอยู่แล้ว
ต้องระวังแต่ใครที่ลำบากก็จะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้
แปลกไหม หมายถึงในเรื่องดีใช่ไหมคะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้
จะได้สิ่งที่ไม่เคยได้เช่นคนที่รวยอยู่แล้วมันก็จะเสมอตัวไงลูก
แต่ถ้ามุติคนที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีเนี่ยมันจะมี
จะได้เจอกับสิ่งที่ไม่เคยมีแต่ไม่ใช่เงินเพราะเงินมันร้อน
หมอ ลักษณ์บอกงี้ ต้องเปลี่ยนผันไปเป็นอย่างอื่นเช่นทรัพย์สินจะดี ไม่ใช่เงินอีก
มีเกณฑ์เจอเพื่อนชาวต่างชาติหรือเพื่อนใหม่ที่จะไม่ค่อยได้เจอกัน
ราหูเข้ามาทำให้ได้เงินหมุนเงินได้จงได้โอกาสทำงาน
เพราะฉะนั้นหมอลักษณ์กล่าวชะตาของคนทั้งสามลักษณะราศีนี้ว่า
ในช่วงผ่านก่อนนะฮะของราหูเข้าราหูออกเนี่ยให้ระวังนะอะไรอย่างนี้
พิจิกมังกรแล้วก็มีน พิจิกมังกรมีน อืมนะฮะ
พรุ่งนี้ก็คือไหว้ใช่ไหมคุณแม่ ไหว้กลางคืน พรุ่งนี้ฉันไหว้
ไม่ว่ากี่โมงอะ เออเขาว่ากันกี่โมงกันเหรอคะ?
พี่ไม่รู้พี่ก็ไปเสร็จพอมืดแล้วก็ไหว้เลย
ต้องไหว้ดำดำใช่ไหมคะเอาของดำไหว้ของดำไหว้
พรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้ว่า แต่อยากรู้สมาชิกมีใครมาทุ่มหนึ่งเนี่ยแม่
ราหูย้ายตรงวันด้วยไง อืม

ที่อื่น เดี๋ยวว่ากันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายไอจีโอเคค่ะ อะที่ไหนอีกล่ะ ไม่บอกอีกแล้ว ที่ไหน